แสบไส้เพราะว่าอะไรรู้ไหมความหวานของคู่นี้

ตั้งแต่กลับมาคราวนี้นะคืนดีกัน
หวานหนักกว่าเก่าไปดูภาพกันเองละกัน

ตรงไม่ได้ใช่ป่ะต้องนั่งพิงเขาใช่ป่ะ

ที่สำคัญการเที่ยวครั้งนี้ไปฉ่ำมากเลยค่ะ

หอมซัน in Japan ด้วยค่ะ

มีช่างภาพส่วนตัวคอยตามติด

ไม่รู้ว่ากลับมาไทยคราวนี้นะจะมีข่าวดีหรือเปล่านะคะ

คุณดูสังเกตเสื้อผ้าหน้าผม

ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า

โพสต์ธรรมดาไม่ได้นะเอียงก็แล้ว

อินมาจากซีร่งซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างนี้ไง
ว่าหนุ่มสันเขาก็ดูแบบลุคแบบพระเอกเกาหลี

ท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกจ้ะรักกัน